ตามคดีกันต่อนะคะสำหรับกรณีตำรวจปทศถูกยิงเสียชีวิตในบ้านในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยมีศักดิ์เป็นอาแท้ๆของผู้ตาย แล้วก็เป็นนายกเทศมนตรีตำบลท่างิ้วด้วยนะคะ
ตั้งแต่ออกหมายจับประสานเข้ามอบตัวตำรวจค้นบ้านเก็บปืนมาได้สี่กระบอก
ซึ่งมีกระบอกนึงเนี่ยลักษณะทุกอย่างเนี่ยตรงกับอาวุธที่ที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เขาก็ปฏิเสธมาตลอดเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้ทำ
ตอนเกิดเหตุเขาอยู่ที่บ้านเขาไม่ได้ไปที่บ้านของตำรวจปทศ.
ที่เป็นหลานที่ถูกยิงเลยแต่ญาติญาติบอกว่ามั่นใจ
ตำรวจจับไม่ผิดตัวแน่ๆสำหรับกรณีที่ดาบตำรวจสุเชษฐ์นาคนาศักดิ์
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หรือว่าปทศถูกยิงเสียชีวิตช่วงค่ำวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจชุดคอมมันโดก็ไป ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
อาของผู้ตายมาได้ก็ไปยึดปืนในบ้านที่ตรวจค้นมาได้เพื่อตรวจสอบดูนะคะ
ว่าจะไปตรงกับอาวุธที่ใช้ก่อเหตุอย่างไรหรือไม่
เบื้องต้นนายชินกรก็ปฏิเสธยืนกรานนะคะว่าไม่ได้เป็นผู้ลงมือฆ่าดาบสุเชษและไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ
ขอไปให้การในชั้นศาลอย่างเดียว ตำรวจก็ทำได้แค่คัดค้านการประกันตัวแล้วก็เตรียมฝากขังวันพรุ่งนี้นะคะ
แต่ทางฝั่งครอบครัวคนตายและฝั่งของนายชินกรเองเนี่ยนะวันนี้เนี่ยทีมข่าวไป ที่บ้านนายชินกร
ไปถามข้อมูลคนในครอบครัว ก็ไปเจอว่าที่บ้านนายชินกรเนี่ยมีรถยนต์แล้วก็รถตู้จอดอยู่สองคัน
แต่ไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลเลยนะคะ ทีมข่าวเราก็เลยไปที่เทศบาลตำบลท่างิ้ว
ไปเจอกับเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุของเทศบาลเขาก็เล่าบอกว่า
ปกตินายชินกรเนี่ยเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดลักษณะก็วางตัวหน้าเกรงขาม
ดูผิวเผินเหมือนเป็นคนดุแต่นิสัยส่วนตัวหรือเรื่องอื่นเนี่ย
ไม่มีใครรู้เลยเจ้าหน้าที่เทศบาลที่ก็ถือว่าเป็น ผู้ใต้บังคับบัญชาเนาะ
เขาก็บอกไม่มีใครรู้เพราะว่านายชินกรเนี่ยวางตัวดี
แต่ที่ข่าวระบุบอกว่าเป็นผู้ต้องหายิงดาบสุเชษหลานของตัวเองเนี่ย
ทุกคนในเทศบาลก็ตกใจนะคะเพราะไม่คิดว่านายชินกรจะลงมือก่อเหตุแบบนั้น
แกไม่ค่อยพูดอะไร แปลว่าทุกคนตกใจไหมพอมีข่าวแกฆ่าคน ตกใจ จริงๆตกใจไม่ไม่คิดว่าจะเป็นแกเลยว่า เออ
ไหมว่าจะเป็นแกทำเพราะแกก็บอกแกไม่ได้ทำตอนเนี้ย
ผมยังมั่นใจในแกอยู่แล้วนะก็บางทีก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่ไหมแต่ว่าก็ตกใจเหมือนกันที่ว่าเห็นข่าว
ส่วนคืนนี้นะคะก็มีการสวดพระอภิษฐรรมศพให้กับดาบสุเชษนะคะ
ญาติญาติและเพื่อนร่วมงานก็ไปร่วมพิธีกันเยอะเลยนะคะ
แต่ประเด็นคือไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
มีญาติคนหนึ่งบอกว่าทุกคนกลัวนายชินกรผู้ต้องหาเพราะว่าเป็นถึงนายกเทศมนตรี
เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่แล้วก็เป็นคนใจร้อนดุโผงผางด้วยนะคะ
ทุกคนกลัวว่าไม่รู้พูดอะไรไปแล้วจะกระทบต่อหน้าที่การงานหรือว่าชีวิตในพื้นที่หรือเปล่า
แต่ก็ดีใจที่ตำรวจปิดคดีได้ค่ะ
ทำอะไรก็ทำได้ลูกก็ดูเองว่า ฟ้าดินก็ลงโทษอย่างแบบไหนนะ ลุงขอให้อยู่ใต้กฎหมาย แต่มาทำแบบนี้มันไม่ได้
ร้อนดิ เรานึกจะทำอะไรทำได้ ลุงลงพูดไม่ได้นะ
ลุงเป็น เป็นคนในพื้นที่ เมื่อครับ นายกอารมณ์ร้อนนี่
สำหรับการสวดพระอภิษฐรรมศพของดาบสุเชษนะคะคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายแล้ว
แล้วพรุ่งนี้ทางครอบครัวเนี่ยก็จะนำร่างไปประกอบพิธีชาปนกิจที่วัดวิทยาลัยครูรังสรรค์นะคะ